คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวบนท้องถนน
แหมพี่เล่นขับแช่เลนขวาอยู่นั่นแหละฮะ
และรถของพี่ก็ไม่เหมาะในการขึ้นถนนใหญ่เลย
มันเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ

มาแบบนี้ขับมาแบบนี้มันควรจะขึ้นถนนไหม

เออมันเป็นแค่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเอง
แต่ขี่มาขึ้นเลนขวาอันนี้เขาเรียกขี่หรือว่าอะไรยืนเหรอ

แล้วมาขึ้นเลนขวาแซงรถบรรทุกไป
ส่วนรถคันที่ตามหลังเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณ
โอ้โหเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็ด่าเลยนะ
ด่าเลยว่าโอ้โหขับขึ้นถนนได้ยังไงนะครับ
นี่คือถนนบายพาสเส้นหนองคายไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ
คลิปนี้มีพลเมืองดีขับรถมาเจอ
แล้วก็เอามาโพสต์ลงในกลุ่มอุดรธานี

มันอันตรายกับเพื่อนร่วมงานไหมเอ้ยร่วม

ใช่ครับนี่คือสกุตเตอร์ไฟฟ้า
ซึ่งจริงไม่ควรเอามาใช้บนท้องถนนหลักแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีคนบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วความเร็วของสกุตเตอร์คันนี้
น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือคุณดูสิคือเขาก็พยายามที่จะทำความเร็วเหมือนกันนะ

และถามว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าจริงบิดได้เร็วขนาดนั้นไหม

บอกว่าบางคันเร่งได้เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้โหนะฮะ
ส่วนเรื่องข้อกฎหมายมีผู้รู้จากโซเชียลเช่นกันนะครับ
เข้ามาให้ข้อมูลบอกว่าตามกฎหมาย
สกุตเตอร์เหล่านี้ต้องจดทะเบียนต้องมีประกัน
โดยตามกฎหมายจราจรบอกว่าจักรยานสองล้อ
ที่เดินด้วยกำลังไฟฟ้าหรือพลังงานอื่น
มีสถานะเป็นรถจักรยานยนต์
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรเช่นเดียวกับรถจักรยานยนต์นะครับ
แต่สกุตเตอร์ไฟฟ้าในบ้านเรายังไม่มีการจดทะเบียน
ส่วนใหญ่จึงใช้วิ่งในซอยในถนนชุมชนในหมู่บ้าน
ถ้าออกไปอยู่กลางถนนแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหพี่เอ้ยนะฮะระวังนะพี่นะ

คนมาใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่อยู่เลนขวาไง

ไม่บางคนเขาไม่กล้าออกถนนใหญ่ขนาดนี้ด้วยหรอก